อยู่ในคอนโดกันนะตอนตี๓
หลอนคอนโดหรูเด็กโหยหวนเรียกหาแม่
คือผมเนี่ยนะครับจะว่าไม่เชื่อก็ไม่ใช่
แต่ถามว่ากลัวไหมถ้าเป็นเหตุการณ์นี้
ผมก็ประหวั่นพรั่นพรึงเหมือนกันครับ

เอามาโพสต์ในติ๊กต๊อกบอกนอนไม่หลับทั้งคืนเลย ใช่อยู่พัทยา เนี่ยครับเด็กพูดอยู่แบบนี้ประมาณสามนาที เออขออภัย นี่บนคอน โดใช่ไหม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สามสิบนาที เออครึ่งชั่วโมง คือแปลเป็นภาษากลางได้ว่าแม่มาหาหนูหน่อย โอ้โหเป็นครึ่งชั่วโมงเลยเหรออ้อ โอ้โฮ อื
แม่มาหาหนูในห้องหน่อย ใช่ เอ๊ะงั้นก็แปลว่าน้องก็ต้องอยู่
ในห้องไหนห้องหนึ่งแล้วเอาจริงพี่เบิร์ตอันนี้เราพยายามมองตรงระเบียงใช่ไหมว่าน้องออกมาตะโกนตรงระเบียงตรง
ไหนนะเพราะว่าเสียงมันกล้องกล้องมากเลยอะเนี่ย คือน้ำแข็งอาจจะมอง
เหตุนะนะครับช่วงตีสามฮะตีสามเจ็ดสิงหา
สองชนบุรีเสียงเด็กร้องไห้เรียกแม่เป็นภาษาอีสานอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้ดอม
บางช่วงบางช่วงเสียงโหยหวนน่ากลัว นะฮะเธอไปถามรปภคอนโดมิเนียม อืม
อืม คือน้องไม่ใช่วิญญาณหรือพูดผีมีตัวตนจริง
คือตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วไม่เจอคงแบบตื่นขึ้นมาห้องมืด
คือลุงเบิร์ตลุงเบิร์ตเอาไงดีจะห่วงน้องผู้หญิง
คนนี้ที่เขาเจอเสียงกลางคืนหรือจะห่วงเด็ก
คือผมอาจจะมีกลัวบ้างแต่น้องชายผมไม่กลัว
เดี๋ยวผมจะส่งดอมไปเป็นเพื่อน
พอคอนโดเจอตัวเด็กคนนี้แล้วนะครับ

แม่ออกไปร้านสะดวกซื้อว่าแล้ว
ไม่แต่ ว่าบางทีแบบแม่จะคิดว่าลูกหลับแล้วไง เออเอา นะ เออ

นี่แหละครับก็เลยร้องตะโกนดังลั่นแบบนี้ก็
ลูกบ้านเขาก็หลอนกันไม่มีอะไรครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องนี้แล้ว

พัทยา จะลาเลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ไม่

สัญจรแค่บางแสน อ๋อ